ดูโบสถ์กันหน่อยคุณผู้ชมโบสถ์ในวัดเนี่ยเราก็คงเห็นจนชินตานะคะ
แต่ว่าที่นี่เนี่ยเรียกว่าแปลกสวยงามอลังการมากเลยค่ะ
ปักหมุดกันดีกว่าที่จังหวัดกำแพงเพชร กำแพงเพชรเลย
ที่นี่นะคะมีโบสถ์ศิลาแรงค่ะที่เรียกว่าสร้างด้วยความวิจิตรสวยงาม
และที่สำคัญใช้หินศิลาแรงมาแกะสลักนะคะ
สวยงามมากมากคุณผู้ชม เห็นไหมคะ นี่คือโบสถ์ศิลาแรงค่ะ
อยู่ที่วัดหนองปริงหมู่สามตะมนต์หนองปริงอำเภอเมืองกำแพงเพชร
ตอนนี้อยู่ระหว่างการเกาะสร้างแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามสมบูรณ์นะคะ
วิธีการก็คือนำศิลาแรงจากหินธรรมชาติมาก่อเป็นผนังโบสถ์ทั้งหลังคุณผู้ชม
มีรายละเอียดเยอะมากมากส่วนด้านในของตัวโบสถ์นี้นะคะ
ก็จะบุด้วยไม้เนื้อแข็งแท้แกะสลักเป็นลวดลายต่าง
บริเวณด้านหน้าทางขึ้นก็ประดับด้วยรูปปั้นนาคีนาคาและช้างทรงเครื่อง ครับ
ส่วนด้านข้างค่ะบริเวณหน้าประตูทางเข้าโบสถ์ก็ประดับด้วยท้าเวสุวรรณ
และที่สวยงามมากนะคะผนังโบสถ์ด้านหลังนี่นี่ค่ะ
สลักเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ปางเปิดโลก
เห็นไหมคุณวิจิตรบรรจงสวยงามใครเห็นก็ประทับใจมากเลยค่ะ ครับ
นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมบริเวณโดยรอบวัดก็ยังมีรูปปั้นพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะคะ
ในผังโบสถ์เนี่ยใต้พระพุทธรูปก็มีนักศัตริย์นะ ทั้งสิบสองราศี นี่ไง
เรียกว่ามีความสวยงามประนีตทุกกระเบียดนิ้วเลยล่ะค่ะ
วิจิตรมากคุณ ถูกต้องนี่แล้วบริเวณโดยรอบอย่างที่บอกไป
มีรูปปั้นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ให้ประชาชนได้สักการะขอพรกันด้วยนะคะ
รูปปั้นพระเดินบินทบาทลงจากขั้นบันไดเป็นแถวยาว
นี่แหละค่ะโอ้โหให้นักท่องเที่ยวได้มากราบไหว้บูชาไปทำบุญกันอย่างไม่
เรียกว่าอะไร ไม่ลดละมากันได้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ที่สำคัญถ่ายภาพกันสวยเก็บเป็นที่ระลึก

มากเลยเพิ่งเคยเห็นกับตาครั้งแรกแต่ยังไม่เคยไปสัมผัสด้วยสายตาของตัวเอง